เข้าไปดูเรื่องในรั้วโรงเรียนกันบ้างค่ะ
เป็นเรื่องของเด็กที่มีการทำร้ายร่างกายกันนะคะ
พ่อของเด็กที่เป็นผู้เสียหายเนี่ย
เข้าไปทวงถามความยุติธรรมในโรงเรียน
แล้วก็เกิดอาการไม่พอใจกับคำตอบนะคะ
บอกว่าลูกถูกรุ่นพี่ทำร้ายร่างกาย
โดยครูเป็นคนสั่งให้ทำค่ะ
คุณพ่อก็ไม่พอใจ

คือเขามาที่โรงเรียนเนี่ยเขาบอกว่า
เขาเนี่ยลูกชายเนี่ยถูกชกถูกทำร้ายร่างกาย
แล้วลูกบอกว่าคนทำก็คือรุ่นพี่ม๓

พ่อเนี่ยก็ไปสอบถามเนี่ยค่ะก็เลยไปถามครูพระ
แต่ว่าพอได้รับคำปฏิเสธ

พ่อยืนยันบอกว่าก่อนที่จะมาโรงเรียน
ก็ไปถาม นักเรียนมสาม

ซึ่งเด็กก็ยอมรับว่าเป็นคนทำร้ายลูกเขาจริง

พ่อบอกว่าอ้าวก็คนที่ชกยอมรับแล้ว

แล้วทำไมครูไปสั่งเด็กแบบนั้น
ครูพระชี้แจงบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เป็นการสื่อสารระหว่างครูกับเด็กที่คลาดเคลื่อน
เขาแค่สั่งให้เด็กเก็บนวมชกมวย
ยืนยันไม่ได้สั่งให้รุ่นพี่ทำร้ายรุ่นน้องจริง
เด็กมันบอกว่าอาจารย์สั่งให้เด็กมสามมาต่อยลูกผม

แล้วครูแล้วครูเขาพูดจริงไหมมึงได้ยินเขาพูดไหม

ไม่เดี๋ยวให้เก็บนวมอย่าเล่นนวมผมบอก
อ่างั้นไปเอาคนมาต่อยหน้ามาไปเรียกมา

สุดท้ายเนี่ยนะคะคุณพ่อของเด็กเนี่ย
ไปร้องเรียนกับทีมงานสายใหม่ต้องรอดค่ะ

คุยกับครูแล้วก็ไม่เข้าใจกันนะคะทางโรงเรียนเองก็เพิกเฉยนะคะเพราะก็กลัว
ลูกเองก็ไม่กล้าไปโรงเรียนเพราะกลัวว่าอาจจะถูกกลั่นแกล้งทำร้าย

อยากถามเหตุผลครูว่าทำไมถึงสั่งแบบนี้
ทำไมถึงไม่ห้ามให้เด็กทำไมถึงไม่ห้ามเด็กเด็กต่อยกันทำไมถึงเปิด

จริงพอเป็นการต่อยกันครูต้องเข้ามาห้ามเพราะครูอยู่ในเหตุการณ์ด้วยครับ

คือเรื่องสั่งหรือยังไม่สั่งเนี่ยเรายังไม่รู้
แต่ถามว่าพอเด็กต่อยกันทำไมครูถึงไม่ห้าม

อยากรู้ว่าทำไมเพราะอะไรเขาถึงต้องมาสั่งให้ทำร้ายลูกผม
ถ้าเกิดว่าวันนั้นมารุมกันสามคนเลยนี่ก็คงจะเรื่องใหญ่กว่านี้

กลับไปโรงเรียนอีกรอบนึงนะคะอยู่ย่านบางคอแหลม
ผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยแล้วก็คณะครูเนี่ยนะคะ
ยืนยันบอกไม่มีครูสั่งให้รุ่นพี่ทำร้ายรุ่นน้อง
แต่มันมาจากนักเรียนสองฝ่ายเล่นชกต่อยกัน
แล้วครูก็จับแยกทั้งคู่ออกจากกันค่ะ
นักเรียนเองเนี่ยที่เป็นคนก่อเหตุเนี่ย
เขาก็พูดชัดเจนว่าครูเนี่ยไม่ได้สั่ง
แต่ว่ามันเป็นการแซวของครูพละมากกว่า
ว่าคือเขาแซวกันเป็นปกติอยู่แล้วในในในชั่วโมงการเรียนของเขาอะ
ก็แซวกันเป็นปกติเหมือนเอาไม่เลิกสักที
เอ้าจับคู่กันไปเลยไหม
ซึ่งเขาใส่นวมเนาะ
แล้วในช่วงที่เขาชกชกกันเนี่ยมันเป็นเวลาสั้นๆ
นิดเดียวเองอาจจะไม่กี่หมัดเท่านั้นเอง

เขาอยู่พอเขาเห็น เด็กลงหมัดกันเนี่ยเขาก็แยกเขาก็แยกแยกเด็ก
ชี้แจงตอนนี้แล้วทางโรงเรียนก็บอกว่า
จะมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงกับทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์
แล้วก็ว่ากันไปว่าใครถูกใครผิดค่ะ